เราเอาธรรมะมาข่มจิตข่มใจกันหน่อย
คือจะบอกว่าจะบอกถึงข่าวต่อไปที่จะอ่านเลยนะ
ถ้าลมหายใจเข้าลมหายใจออกจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบที่จะเล่านี้

เอาเลือดหมูไปปลาใส่บ้านเต็มไปหมด
บ้านไปหมดเลยให้คุณผู้ชมไปดูก่อนแล้วสุดท้ายเขารับผิดชอบอย่างไรอันนี้เป็นคราบเลือดที่มันกระจายตามผนังบ้านมันเกิดจากฝีมือของกลุ่มชายชะกันสักสี่ห้าคนนี่แหละครับปาถุงใส่เลือดหมูสดๆเนี่ย
เข้าไปในบ้านของนายสรรชิ้นประกอบเกิดเป็นคนขับรถ
เป็นสี่ล้อแดงวัยสี่สิบเจ็ดปีอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่เช้ามืดของวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเบื้องต้นเจ้าของบ้านก็บอกว่า
น่าจะเป็นฝีมือของแก๊งเงินกู้นอกระบบแหละเพราะว่าเขาไปกู้มา
ลูกเลี้ยงที่อยู่คนละบ้านไปกู้เงินมาโดยที่เจ้าของบ้านไม่รู้เรื่อง
แล้วลูกเลี้ยงเขาขาดผ่อนส่งจนติดตามทวงหนี้มาแล้วก็มีการมาข่มขู่
โดยยังค้างเงินเป็นเงินต้นรวมดอกเบี้ยก็สักพันเก้าอะครับพันเก้านะ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุนี่แหละล่าสุดเราได้รับรายงานบอกว่า
ภรรยาเจ้าของบ้านบอกว่าฝ่ายคนทำติดต่อมาแล้ว
ยินยอมและรับผิดชอบแล้วว่าทำจริงและยินยอมว่าจะจ่ายเงินค่าทำความสะอาดบ้านให้
รวมทั้งจะทาสีบ้านใหม่ให้เบ็ดเสร็จเขายอมจ่ายมาให้สองหมื่น
แล้วนะฮะจะรับผิดชอบเงินตามจริงทั้งหมดรวมทั้งเงินในการทำบุญบ้านล้างสวย
เพราะว่าเขาบอกว่าการที่เอาเลือดหมูไปป่ามันทำให้คนในบ้านจะสวย
มันเป็นอัปมงคลก็เลยต้องมีการทำบุญล้างสวย
ไปฟังเสียงภรรยาเจ้าของบ้านนะฮะ
กรณีที่ถึงก็นี่คือเขาก็ยอมรับน้องว่าเขาเป็นคนทำ
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนทำแล้วเขาก็มาตกลงมาเก็บกวาด
มาทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อย แล้วก็มา
เขาวันอังคารนี่ก็เขาว่าจะมาทำสีทำอย่างฮื้อ ตรงจุดนั่น
แล้วส่วนเรื่องหนี้เขาก็ยกหนี้ให้เนอะไอ้หนี้ยกหนี้นี่
รู้เหมือนกันว่าเพราะมันคนละส่วนเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นลูกหนี้เขา
อ่าเขาไม่ได้เป็นลูกหนี้เขาก็หนี้ต้องไปถามที่ลูกสาว
นี่คือภรรยาของเจ้าของบ้านนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรา
ทีนี้เราก็เลยต้องไปถามตำรวจค่ะถามผู้กำกับสพแม่โจ้
คุณตำรวจคะเรื่องนี้ว่ายังไงพันธุ์ตำรวจเอกนัทพลแก้วกำเนิด
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ทั้งสองฝ่ายมาเจรจามาตกลงกันแล้วที่โรงพัก
ซึ่งทางฝั่งผู้ก่อเหตุเขาก็อ้างว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดเข้าใจผิดอะไร
คนที่เป็นลูกหนี้ใช่ไหมอยู่คนละบ้านคนละบ้านกันเออ
แล้วก็ฝ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ส่วนฝากฝั่งผู้เสียหายเองก็พอใจนะคะไม่ได้เรียกร้องอะไรเพิ่มเติม
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเพราะอย่างที่บอกว่าทางฝ่ายผู้เสียหายเขาบอกว่าให้มาทำความสะอาดบ้านนะ
ข้าวของต่างที่มันแบบเสียหายเปื้อนเลือดเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยให้เหมือนเดิม
แล้วตำรวจก็แจ้งข้อหากับคนก่อเหตุค่ะคือบุกรุกเคหสถานในยามวิการแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
ส่วนที่มีการบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบอันนี้ตำรวจบอกไม่ปล่อยนะ
ถึงแม้ว่าฝ่ายผู้เสียหายเขาบอกว่าฉันไม่คิดจะตาม
ว่าฝ่ายนั้นเป็นแก๊งเงินกู้หรือเปล่าแต่ตำรวจเขาตามค่ะ
เขาจะไปสืบสวนอย่างละเอียดแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะคะ